ประชาชนยังคงจับตาไปที่คดีของผู้กำกับโจ้กับพวกรวมเจ็ดคนอยู่
ซึ่งหลายคนก็แบบฟังการสารภาพนะฮะแถลงข่าวเมื่อคืนแล้วก็รู้สึกว่า
มีความคลางแคลงใจในหลายประเด็น
ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เลยบอกว่า
ประชาชนไม่สบายใจนะโอนคดีเลยครับ
โอนคดีมาให้กองปราบปรามทำซะนะครับ
ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้นะครับ
ตำรวจนำผู้กำกับโจ้ครับกับร้อยตำรวจโทธรณินเนี่ยนะฮะ
ไปชี้จุดเกิดเหตุครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือภาพเมื่อเจ็ดโมงเช้าครับ
ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจภูทรนครสวรรค์นะครับ
เบิกตัวผู้กำกับโจ้และร้อยตำรวจโทธรณิน
ออกมาจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์
พาไปชี้จุดเกิดเหตุที่บ้านกาแฟครับ
หรือที่ เป็นห้องปฏิบัติงานของชุดปราบปรามยาเสพติดศูนย์ห้าน่ะนะฮะ
ภายในสพเมืองนครสวรรค์
เจ้าหน้าที่พาทั้งสองคนนะครับไปชี้จุดเกิดเหตุ

แล้วก็คุมตัวทั้งสองคนขึ้นรถตู้
โดยระหว่างคุมตัวกลับมานะฮะผู้สื่อข่าวพยายามถามครับ
บอกว่าอยากจะบอกอะไรกับสังคมอีกไหม
เพราะเมื่อวานก่อนหน้านี้

แล้วก็ถามทางร้อยตำรวจโทธรณินด้วย
แต่ทั้งสองคนไม่ตอบคำถามอะไรเลยครับวันนี้

แล้วก็มีสีหน้าเคร่งเครียดกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา
ขณะที่พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับ
บอกว่าสำนวนคดีผู้กำกับโจ้กับพวกรวมเจ็ดนายเนี่ยนะ
ขณะนี้ได้สั่งการให้พื้นที่เนี่ย
โอนสำนวนคดีทั้งหมดไปให้กองปราบปราม
โดยเมื่อวานนี้มีการส่งมอบสำนวนคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนาให้กองปราบปรามแล้ว
สำนวนคดีนี้มีเอกสารหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแผ่น
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่า
การโอนสำนวนคดีเป็นเพราะที่ผ่านมา
กองปราบปรามเองก็เข้าร่วมปฏิบัติการ
และตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์มาโดยตลอด

แล้วมันจะเป็นความคล่องตัวในการขยายผล

แล้วก็ยืนยันว่าหากการขยายผลเนี่ยนะไปพบบุคคลใดเกี่ยวข้องเพิ่มเติมล่ะ

ส่วนเรื่องคำให้การเนี่ยไม่ว่าผู้ต้องหาหรือว่าผู้เกี่ยวข้อง
ให้การอย่างไรถือเป็นสิทธิโดยชอบ
แต่ข้อที่จริงเป็นยังไงว่าไปตามนั้น
ถ้าผิดก็ต้องลงโทษอย่างเด็ดขาดครับ
การให้การเนี่ยมันก็เป็นเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาแล้วส่วนเราจะเชื่อไม่เชื่อเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะตำรวจเนี่ยเขา
พยานหลักฐานคือ คำให้การของผู้ต้องหาก็เป็นสิทธิของผู้ต้องหา มันไม่ไม่จำเป็นจะต้องไปเชื่อตามนั้นนะเขาก็ต้องดูพยานหลักฐานประกอบนะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าไม่ใช่ว่ามีคุยกันแค่นี้แล้วจบไม่ใช่มันก็ต้องมีการสอบสวนทั้งพยานบุคคลพยานเอกสารหรือจะเป็นคลิปนู่นคลิปนี้ก็ต้องมาดู
นอกจากนี้ยังได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วก็ทรัพย์สินของผู้ต้องหาทั้งหมด
หลังจากสังคมก็สงสัยอีกนะนะฮะ
ว่าทำไมผู้กำกับโจ้ร่ำรวยจังนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะกำกับดูแลงานด้านยาเสพติด
ไปตรวจสอบประวัติและพฤติกรรมในการปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับยาเสพติดทั่วประเทศ
หากพบว่ามีตำรวจนายใดมีประวัติหรือพฤติกรรมไม่ดี
เกี่ยวกับคดียาเสพติดหรือว่าเคยถูกร้องเรียนนะครับ
จะต้องมีบทลงโทษทั้งผู้ปฏิบัติและผู้บังคับบัญชาครับ